มาถึงช่วงที่จะเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
คุณผู้ชมครับในเรื่องของการซื้อขายของในโลกออนไลน์
ยุคดิจิทัลแบบนี้เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากนะครับ
โดยเฉพาะสาวที่ต้องการจะเลือกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอาง
บำรุงผิวเครื่องประทินผิวความสวยความงามเหล่านี้
เข้าไปดูได้ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วยิ่งถ้ามีคนที่เคยใช้มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์
หรือว่ามารีวิวสินค้าให้ดู
คุณก็ยิ่งจะน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
รวมถึงจะขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้ดีได้อย่างไรในโลกโซเชียลนั้น
ติดตามได้จากคุณจีรภาสุริสุขเลยนะครับ
ว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะตั้งตัว หรือว่าดินสอเนี่ยแบบนี้นะคะ
จะไม่เขียนแบบนี้นะคะ ก
แนะนำเทคนิคความสวยความงามจากการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นั้นจริง

ถือว่ามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของสาวๆค่ะ
บรรดาแบรนด์ต่างๆ ก็จะจัดส่งผลิตภัณฑ์ให้ช่วยรีวิว หรือใช้กันแบบฟรีๆ
บางรายอาจได้รับค่าเหนื่อยเป็นการตอบแทนสำหรับการรีวิว
และเชิญไปร่วมงานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม
กลายเป็นอาชีพเสริมสร้างสวยที่สาวหลายคนหันมาเอาดีทางนี้ค่ะ
ที่เธอยกให้เป็นอาชีพเสริมสร้างสวยที่มาจากความชอบของเธอจริงค่ะ
โดยเริ่มศึกษาเทคนิคความสวยความงามจากบล็อกเกอร์ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศ
จนเริ่มลองเขียนบล็อกลงบนเว็บไซต์แล้วก็เปิดแฟนเพจใน เฟซบุ๊ก
และจัดทำวิดีโอแนะนำเทคนิคต่างๆผ่านทาง YouTube
จนทำให้มีผู้ติดตามกว่า สามหมื่น คนค่ะ
ไอเดียก็คือหนึ่ง request
Request อันแรกก็คือ request ที่ที่แฟนเพจเนี่ยขอมา
ก็พยายามที่จะทำแบบ request ของแฟนเพจเนี่ยให้ออกมาครบก่อน
หรือว่าแบบอะไรที่เราอะไรที่กำลังเป็นกระแสเราก็หยิบขึ้นมาเล่นบ้าง

ใช้ภาษาไม่ซับซ้อนที่ใครก็สามารถแต่งตามได้
คือจุดที่ทำให้คนให้ความสนใจและติดตามเทคนิคของเธอค่ะ
ในเรื่องของความสวยความงามไม่ได้จำกัดเฉพาะอยู่แค่กลุ่มผู้หญิงเท่านั้นนะคะ

ก็มีกูรูมาคอยแนะนำในการดูแลรูปลักษณ์ของตัวเอง
เพื่อเสริมความมั่นใจด้วยอีกทางค่ะ

เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพ
ของการรีวิวและแชร์เทคนิคการดูแลตัวเอง
ทั้งในแบบของผู้ชายและก็เพศทางเลือกค่ะ แน่นสุดๆเลยค่ะ และด้วยความที่เนื้อแป้งค่อนข้างแน่นนะคะ จะให้ดูชัดๆทำให้สามารถลงได้ดีมากๆเลย และลงกับเนื้อประเภทนี้จะดีมากแต่ไม่เหมาะกับงาน
เป็นแป้งฝุ่นนะ ดูสิ สวยเนาะอืม เปมิกาบอกว่าการรีวิวของเขา

และสำนวนการเขียนบล็อกลงบนเว็บไซต์

ทำให้ง่ายต่อความเข้าใจชวนติดตาม
และเลือกนำเสนอให้ตอบโจทย์และทันต่อกระแสในแต่ละช่วงเวลาค่ะ
ที่แบบค่อนข้างเยอะกว่าผู้ชายค่ะ ผู้ชายจะไม่ค่อยสนใจ
เราควรจะทำอะไรให้มันดูง่าย เช่น
ผู้ชายควรเขียนคิ้วหรือเปล่า
หรือผู้ชายต้องใช้ครีมบำรุงอะไรที่แบบ
ง่ายต่อการดูดำรงชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ

แบรนด์จะให้ผลิตภัณฑ์มาให้ใช้ฟรี

ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปจนถึง ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง
รายรับต่อการรีวิวจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ

แต่ต้องรู้จักพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
และหมั่นแบ่งปันเทคนิคต่างอย่างสม่ำเสมอค่ะ
รวมถึงต้องซื่อสัตว์ต่อวิชาชีพ

หากผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมานั้นมีการว่าจ้าง

เพราะคนดูสมัยนี้มีวิจารณญาณในการดู
ไม่เช่นนั้นอาจส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของเราได้ค่ะ
จีรภาสุวิสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน